ผมพาคุณขวัญและคุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์

นี่ฮะเหตุการณ์นี้ลุงเมายาบ้า

จากเมายาแล้วทะเลาะกันมันมีเชื้อไฟอยู่เดิมครับ
หลังคาบ้านหลานเนี่ยสูงกว่าหลังคาบ้านลุง

ฝนตกน้ำมันไหลลงมาหลังคาบ้านลุงจะถล่ม
แล้วดูฮะสภาพคนเจ็บเห็นไหมเป็นซี่มันเลื่อย

โพสต์เรื่องราวร้องเรียนบอกว่ามีผู้ชายอายุ สามสิบสาม ปี
นายปราโมทเล่นยาจนช็อกหาเรื่องไปทั่ว
กลางคืนชอบเคาะถังน้ำสร้างความรำคาญชาวบ้าน
เขานอนกันไม่ได้เลยและล่าสุดก่อเหตุ
เลื่อยทำร้ายร่างกายเจ้าของโพสต์มีแผลเย็บไปหกเข็ม
ตามศักดิ์เป็นลุงนี่นะฮะคนเจ็บอายุยี่สิบเอ็ดปี
ส่วนคนก่อเหตุอายุสามสิบสามถ้าต่างจังหวัดเขาจะมีการนับลำดับศักดิ์
ในอีกรูปแบบหนึ่งคนก่อเหตุมีศักดิ์เป็นลุงของคนเจ็บครับ
ไปแจ้งความทางตำรวจบอกไปเคลียร์กันเองให้เคลียร์กันเองนะ
แล้วเจ้าตัวก็รับปากจะไม่สร้างเรื่องอีกผ่านมาสองวันเอาอีกแล้วครับ
สร้างความรำคาญทำให้ชาวบ้านแถวนั้นเขาเดือดร้อน
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ร่อนพิบูลนครศรีธรรมราช
จากเรื่องราวร้องเรียนนี้นักข่าวของเราไม่รอช้า
ตามต่อทันทีคุณจ๋าแจ่มสีนักข่าวของเราครับ
ไปที่เกิดเหตุไปเจอกับคนเจ็บ คุณรัชชานนท์อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
นี่ฮะคนเจ็บล่าสุดแผลเริ่มตกสะเก็ดบ้างแล้วนะครับ
เขาก็เอาบาดแผลเอาภาพต่างมาโชว์ให้ดูหมดเลย
นี่ฮะบริเวณต้นแขนด้านขวาเห็นไหม
และที่สำคัญคือบริเวณหางคิ้วด้านขวาครับ ค่ะ
คือก่อนหน้านี้นะเนี่ยตรงนี้ตรงนี้ที่ผมเย็บไปอะนี่

ตรงนี้ที่เป็นแผลหนักเลย
พฤศจิกาครับวันนั้นเป็นวันเกิดเรื่อง
ผมกับลุงมีปัญหากันอยู่เรื่อยอยู่แล้วเป็นลุงแท้ด้วยนะ
ก่อนเกิดเหตุมาหาเรื่องถึงบ้านเลย

หลังคาเนี่ยมันสูงกว่าแล้วเวลาฝนมันตกน้ำจากหลังคาบ้านเอง
มันก็ไหลมาโดนบ้านลุงเนี่ยแล้วเดี๋ยวหลังคาบ้านลุงมันจะพัง

พอไม่ยอมแก้ก็เลยเกิดเรื่องครับ

เขาก็บอกว่าผมก็ไม่คิดว่ามันจำเป็นจะต้องแก้เนี่ย
มันไม่ได้เรื่องใหญ่ขนาดนั้นน่ะเออ
กำลังยืนคุยกันอยู่ที่บ้านของญาติ
จู่ลุงมารอบนี้มาพร้อมกับเลื่อยด้ามโค้งแล้วฟันเลยฮะ
เขาก็เลยเอาเหล็กขูดชาร์ฟแทงสวนไปคือเอาคืน
ไม่ได้ต้องการที่จะให้ลุงถึงตายนะ
กะว่าเออก็ลุงทำร้ายผมผมก็เอาคืนบ้าง

ตัวเองไปหาหมอเย็บไปหกเข็ม
แล้วไปแจ้งตำรวจแต่ตำรวจไม่รับแจ้งความ
บอกว่าคนในครอบครัวเดียวกันเพราะเป็นลุงกับหลานนะฮะ
ก็เลยให้ไปเคลียร์กันไปต่อรองกันเอาเอง
ตอนนี้ผมทำได้แค่อยู่แบบเงียบ
จะคุยอะไรได้ครับอยู่แบบหวาดภาวะด้วย
กลัวว่าเขาจะย้อนกลับมาก่อเหตุเอาคืนอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน
นี่คือมุมของหลานฮะ
หลังคาบ้านออกเกี่ยวบ้าน เราบอกคนโตกันน้ำซัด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
ของคนเจ็บครับบอกว่าตอนนี้ทุกข์ใจมากแล้วกลัวมากอีกฝ่ายเนี่ยชอบมาด้อมๆมองๆมาแอบส่องดูว่าคนในบ้านทำอะไรกันเกิดวันใดวันหนึ่งเขาย้อนกลับมาทำร้ายมาเอาคืนน่ะแม่จะอยู่ยังไงลูกแม่จะอยู่กันยังไงตอนนี้กลัวมาก ร้องเรียนสื่อเลยขอให้ช่วยหน่อย แล้วขอให้เจ้าหน้าที่ช่วยให้ความเป็นธรรมช่วยเหลือดูแลความปลอดภัยด้วยอันนี้คือฝั่งคนเจ็บครับ

ผมก็พัง เนี่ยนะฮะสังเกตเห็นเหมือนกับหลานชายจะหยิบปืนออกมาจากเอว
จังหวะนั้นกลัวลุงบอกว่าด้วยความกลัวเลยรีบใช้เลื่อยด้ามจับปลายโค้ง
ฟันเข้าไปเพื่อป้องกันตัว ลุงบอกว่าเพื่อป้องกันตัว อืม
ไม่ได้กะเอาตายนะแค่อยากสั่งสอนแล้วหลานก็ใช้เหล็กขูดชับ
แทงกลับมาสองครั้งอะ และที่มีคนร้องเรียนว่าผมชอบไปเคาะ
อ๋อเนี่ย โอ้ลุงก็โดนเย็บไปเหมือนกันนะ
เนี่ยโดนเข้าไปเหมือนกันฟังในมุมของลุงปราโมทครับ
เตี้ยงเงินหลังบ้านเตี้ยงเงินเหลืองหลังกาบ้านนี่
ใครก็ตั้งนาน
ตีกลองแต่ไม่ได้เคาะถังน้ำชี้แจงตรงนี้ส่วนประเด็นเรื่อง
ที่มีการกล่าวหาว่าเสพยาเมายาแล้วคลั่งช็อกอันนี้ก็
เดี๋ยวคงต้องรอการตรวจสอบและชี้แจงกันต่อไปนะฮะ

คบเพื่อนนี่เยอะแยะมากมายและชอบมากวนบ้านผมด้วย
เอาลุงคุณจ๋าถามเลยเอายังไงต่อ
เดี๋ยวลองขึ้นภาพวินโดคู่ระหว่างลุงกับหลานก็ได้ครับ

หลานกับภาพลุงล่าสุดเนี่ยนะฮะ
เอายังไงเนี่ยเพราะว่าบ้านเนี่ยอยู่ติดกันด้วยรั้วกั้นนิดเดียวเอง ค่ะ
ต่างคนต่างอยู่ลุงพูดง่ายต่างคนต่างอยู่
คุณจ๋าถามต่อแล้วถ้าเกิดหลานเขาไปแจ้งความลุง
ลุงจะเอายังไงก็แจ้งก็แจ้งไม่หนีด้วยยอมให้จับ
แต่อยู่ที่ตำรวจเขาจะรับแจ้งหรือไม่
นี่ลุงบอกแบบนี้นะเอาเหมือนจะรู้คำตอบอยู่แล้วนะเนี่ย
เพราะว่าตำรวจบอกว่าคนในครอบครัวต้องมาคุยกันเองแหม่ลุงบอกเสียดายเสียดายวันที่เกิดเรื่องไม่ได้ถ่ายคลิปหลักฐานเอาไว้ไม่อย่างนั้นผมจะมาโชว์